คนเราจะแค้นสะสมและแค้นอะไรกันได้ขนาดนี้

วะสันกับเรืองเป็นเพื่อนบ้านกันและเป็นญาติกัน
วสันเดินออกมาจากบ้านเจอกับนายเรืองเรืองทำแบบนี้
มันไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วยไม่กลัวด้วย

ครับ โต๊ะสองคนมาห้าม

กระหน่ำฟันไม่ยั้งคุณผู้ชมฮะ
จังหวะตอนที่เดินมานี่วสันต์มาก่อน
มาเจอเรืองทางซ้ายนี่นะเห็นไหม
ท้อนแสงนั่นคือมีดดาบยาวเลยคุณผู้ชม

กล่าวว่าเอาให้ตายแล้วก็ตายจริงคุณผู้ชม
นายวสันที่โดนฟันเข้าไปในอายุห้าสิบเอ็ดส่วนเรืองอายุหกสิบ
เป็นญาติแล้วก็บ้านอยู่เยื้องกันใกล้กันก็คือเพื่อนบ้านนี่แหละ
เรื่องเนี่ยมายืนดักหน้าก่อนแล้วก็เอามีดดาบกระหน่ำฟัน
วสันนี่นอนแน่นิ่งไปแล้วนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูที่เบลอไว้สิ ค่ะ
โอ้โหดูกองเลือดเยอะขนาดเนี้ยขนาดว่าตอนนั้นพลเมืองดีมาห้ามแล้ว
แต่ในเรืองไม่หยุดครับ ฟันซ้ำฟันซ้ำเข้าไปในร่างที่แน่นิ่ง ค่ะ
ของนายวสันเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ต่อ
เช้าวันอาทิตย์ครับก็คือตีสามเมื่อวานนี้ ตำรวจสภเชียงขวัญ
จังหวัดร้อยเอ็ดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุริมถนนในหมู่บ้านเขืองอำเภอเชียงขวัญ
เนี่ยก็เจอร่างของนายวสันต์อยู่ริมถนนครับ
โดนฟันเข้าไปโอ้โหคุณผู้ชมโดนฟันเข้าไปบริเวณคอนะ
ลึกถึงหลอดลม เกือบขาดครับ ส่งร่างไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวช โอ้โห
ส่วนคนก่อเหตุ ในเรืองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเรืองหรือว่าบางคนเรียกในหลอดนะ
ก็ยื่นขอ ตำรวจไปยื่นขอหมายสารเข้าไปค้นบ้าน
ไปเจอเรืองอยู่ในบ้านครับแต่ว่าเรืองมันถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปแล้ว อ๋อ
เจ้าหน้าที่ก็เลยยึดมีดสองเล่มกับเสื้อกางเกงที่มีการซักไปแล้ว
แล้วก็มีแต่ยังมีรอยคราบคล้ายคราบเลือดยึดเอาไว้ก่อน
แล้วก็ไปยึดแผ่นฟอยกันความร้อนได้ในถังขยะครับและในเตาถ่าน
เนื่องจากว่ามีฟอยล์แบบเดียวกันตกอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เปื้อนเลือดของผู้ตายด้วย
เบื้องต้นเรืองเนี่ยอ้างว่าโอ้ผมนอนหลับยาว

ขอให้การใดๆกับเรื่องนี้ครับ ส่วนลูกชายของนายวสันต์ผู้ตายเนี่ยให้ข้อมูลว่าพ่อวสันต์ของผมกับนายเรืองเนี่ยมีปัญหาขัดแย้งถึงขั้นเป็นคดีความ ครับ
หลังจากเรืองถือปืนบุกเข้ามาถึงในบ้าน
แล้วศาลเนี่ยนัดครั้งต่อไปวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
แต่พ่อวสันดันมาเสียชีวิตซะก่อนโดนฟันเข้าไปแบบนั้น
แล้วก่อนเกิดเหตุวันเดียว พ่อเพิ่งจะมีเรื่องชกต่อยกับเรือง
แล้วตำรวจก็ต้องมาระงับระงับเหตุไปรอบหนึ่งแล้ว
คาดว่าเป็นปมแค้นที่ทำให้เรืองเนี่ยมาดักลงมือแบบนี้ครับ